อันนี้เรานำเสนอข่าวไปที่มีผู้ชายคนหนึ่งเสียชีวิตในบ้านแบบน่าสงสัย
ที่มีรอยที่หน้า เออเป็นหลุมลงไป เป็นสี่เหลี่ยม
แต่ว่าในที่นอนที่บ้านไม่ได้มีคราบเลือดเลย
ภรรยาก็บอกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันภรรยาปฏิเสธว่าไม่ได้คนก่อเหตุ
สุดท้ายเค้นสอบไปสอบมาภรรยายอมรับว่าเขาก่อเหตุเอง
อาศัยจังหวะสามีเมาหลับเอาทั้งมีดฟันเอาทั้งปืนยิงแล้วก็จัดแจกจัดฉากต่างนานา
ถามว่าทำทำไมก็ถูกสามีกล่าวหาว่านอกใจ
มีคนอื่นตลอดเวลาทะเลาะกันเป็นประจำก็เลยแค้นก็เลยก่อเหตุแบบนี้ขึ้นมา
ล่าสุดนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วติดตามจากรายงานครับ
ตำรวจสภ.นิคมพัฒนาตัวเองจังหวัดพิษณุโลก
คุมตัวนางยุภาคำเทศอายุ ห้าสิบห้า ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังก่อเหตุฆ่านายขวัญล่าทัพทิมอายุ สี่สิบห้า ปีผู้เป็นสามีจนเสียชีวิต
โดยจุดแรกภายในบ้านตั้งแต่จุดที่มารอรับสามีหน้าบ้าน
ห้องนอนที่เกิดเหตุ จุดที่หยิบปืนและจุดที่หยิบครีมปลอกมะพร้าว
จากนั้นคุมตัวไปทำแผนจุดที่นำครีมปอกมะพร้าวมาล้างทำความสะอาด
และจุดสุดท้ายคือจุดที่ทิ้งปืนก่อนนำตัวกลับมาที่โรงพัก
เพื่อสอบปากคำเพิ่มเติมและให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเก็บลายนิ้วมือ
โดยคำสารภาพของนางยุภามาจากความแค้นที่ถูกต่อว่า
ปันใจมีชายอื่นเป็นประจำนานกว่าสองปี
และในวันเกิดเหตุมีปากเสียงกับนายขวัญล่า
จึงได้หยิบครีมปลอกมะพร้าวตีเข้าที่ศีรษะจนสลบ
ก่อนจะหยิบปืนมายิงเข้าที่ใบหน้าหนึ่งนัดและใช้ครีมปอกมะพร้าว
แทงเข้าที่โหนกแก้มทะลุถึงท้ายทอย
จนนายขวัญล่าเสียชีวิตคาที่
ด้านนางยุพินพี่สาวของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ตลอดเวลาสองปีที่ทั้งคู่อยู่กินด้วยกัน
น้องสาวไม่เคยมีพฤติกรรมแบบนี้
ว่าสาเหตุที่น้องสาวทำแบบนี้
อาจจะมาจากความกดดันและความแค้นในใจ

เนื่องจากมักถูกฝ่ายชายดุดาอ้างว่าไปมีชู้
ครอบครัวของนายขวัญล่าผู้เสียชีวิต

กรรมทางศาสนาที่วัดทุ่งใหม่ประชาสงเคราะห์
โดยนายนวยม่วงอ่องอายุหกสิบปี

จองเวรกันไม่มีประโยชน์อะไร
ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย
จากช่วงที่ทั้งคู่คบหากัน
ผู้ก่อเหตุก็เคยมาเฝ้าดูแลแม่ของตนตอนป่วย
ส่วนเรื่องคดีตำรวจแจ้งข้อหานางยุภา

มีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และพกพาอาวุธปืนติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

และได้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดพิศนุโลก
กฤษดาวินถ่ายภาพจิรายุทธ์บุญชูข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน